ระยะหลังมานี้คุณผู้ชมถ้าเกิดสังเกตกันดี
ดาราบ้านเราไปโลดแล่นอยู่ฝั่งเมืองจีนกันเยอะเลยทีเดียว
ล่าสุดก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนก็ข้ามกันไปข้ามกันมา
งั้นไทยกับจีนมาจับมือสร้างภาพยนตร์ด้วยกันซะเลยค่ะ
ทัพนักแสดงวัยรุ่นสองประเทศนะคะทั้งไทยและจีนค่ะ
ตบเท้าเข้าร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว
ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผู้สร้างสัญชาติไทยและจีน
โดยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็นับว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ

โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะได้นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังทั้งไทยและจีน
มาร่วมสร้างสีสันกันอย่างคับข้างเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ชัชวิน โทโมเคโอติก ตินาสุพนาศริยา คงสุหาร กัวอีจวิน และอีกมากมายค่ะ
ซึ่งทุกคนเผยว่ารู้สึกดีใจที่มีโอกาสในการร่วมงานโปรเจกต์ยักษ์ครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็ทำให้พวกเขาได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมรวมไปถึงพัฒนาศักยภาพในการทำงานอีกด้วยค่ะ